ที่นี่ลิงเยอะเลยนะคะไปให้อาหารไปถ่ายรูป
ทีนี้ในช่วงเวลาที่เขาไปถ่ายรูป
เขาก็เอาโทรศัพท์มือถือของเขาวางไว้ที่ช่องเก็บของ

เป็นทีนี้และหลังจากนั้นนะคะเขาก็ไปถ่าย
รูปโดยไม่คิดว่ามีลิงจะมาเอาโทรศัพท์มือถือไป

เขาพยายามตามหานะคะคิดวิธีอยู่นาน
ก็เลยเลือกใช้วิธีวีดีโอคอลไปหาลิง

เท่านั้นไม่พอลิงโทรกลับด้วย

ใครไปสอนลิงตัวนี้ให้รับวีดีโอคอร์เป็น

ใช่รูปเจ้าของเขาเขาไปถ่ายรูปไงคะที่เขา
รูปเก๋แบบนี้เขาไปถ่ายรูปไงคะ

เป็นภาพบางส่วนซึ่งลิงได้วีดีโอคอลกับลิง

แล้วเขาก็มีการสังเกตว่าในโลกออนไลน์
เขาคือพูดกันไปต่างนานา

บางคนก็บอกเป็นไปได้เขาชอบเรียนแบบพฤติกรรมคน

ทีมข่าวก็เลยจะต้องเข้าไปตรวจสอบให้

ก็คือนายมงคลวิสุโลกานนท์
หรือว่าน้องแบรนด์อายุยี่สิบห้าปี
แล้วก็เพื่อนก็คือนายนัทธดลขจรเดช
หรือว่าน้องเมฆอายุ ยี่สิบห้า ปีเหมือนกัน
คือทั้งสองคนเนี่ยเขาพาไปดูที่จุดเกิดเหตุเลยนะ
คือพาไปชี้เลยไปขึ้นไปเลยค่ะ
ที่เขาสามมุกตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองชนบุรี
ไปชี้ให้ดูที่รถจักรยานยนต์ของเขา

แล้วก็มีลิงแสนสนประมาณห้าหกตัว
ค้นเอาโทรศัพท์ของเขาราคา แปดพัน กว่าบาท

หนีบใส่จักรแร้แล้วก็วิ่งหนีขึ้นไป

มันต้องแบบว่าเป็นโทรศัพท์แบบธรรมดาธรรมดา
นั่นแหละนะคะเดี๋ยวไปฟังน้องเมฆกับน้องแบรนด์

คือตอนแรกอะ คือลิงหยิบโทรศัพท์ผม

แล้วเขาเหน็บพอผมหันหน้ามาเขาก็มองหน้าผมนะ

เขาก็ไปขึ้นต้นไม้แล้วก็ยาวไปเลยครับ หลังจากนั้นทำยังไงที่ว่าที่โทรติดต่อ พอช่วง พอลิงมันขึ้นต้นไม้ไปผมผมเอะใจได้
ทำยังไงดีวะ ก็เลยตัดสินใจลองโทรศัพท์เข้าเข้าดูเผื่อแบบโทรศัพท์มันจะสั่นลิงมันจะได้แบบ
สุดท้ายปรากฏว่ามันยิ่งแบบว่ากำแน่นแล้วมันก็กระโดดหนีหายไปเลย หายไปเลย ตอนแรกโทรเข้าก่อนโทรเข้าให้เขากะว่าเออสั่นๆ

วิธีที่จะตามหาโทรศัพท์นะถ้าวีดีโอคอลแล้วเห็นภาพเนี่ยมันจะ

โทรไปเล่นเขากดรับค่ะ

แต่ทีนี้มันก็ไม่ชัดเหมือนภาพสักครู่นี้จะเห็นเป็นขน

แต่ทีนี้ก็ได้ยินเสียงกุ๊กกุกกักกักกุกกุกกักกัก
มันยังต้องอยู่กับลิงแน่นอน
แล้วทีนี้ก็เลยคือมันไม่เห็นอะไรชัดนะคะ

ทีนี้ปรากฏภาพที่เห็นก็เหมือนเดิม

เห็นมือเห็นใบหน้าชัดเจนเลยค่ะทีนี้

ทะลุกลับไปด้านหลังเห็นโลเคชั่น

ฟังเสียงเขาเล่าให้ฟังช่วงนี้อีกนิดนึงค่ะ

เป็นแค่เสียง แต่โทรมารอบที่สอง อ่า เปิด

เป็นหน้าลิงเป็นนิ้ว เป็นตัวเลยอะพี่คือแบบเป็นตัวแล้วคือ อยู่ตรงไหนใช่ก็ คือจะเป็น จะ เป็นบ้านหลังเนี้ย ฮะ เป็นบ้าน หลังนี้ ใช่เป็นบ้านหลังนี้ชั้นสองครับ ตัว ลิงอะ ทีนี้เรารู้แล้วว่า location ลิงตัวนั้นอยู่ตรงไหนตรงนี้เลยบน นี้เลยใช่ตอนที่เปิดกล้องครับ เออตรง นี้เลยอ๋อ
คือเราเราก็พยายามจับจับสังเกตเหมือนกันว่าตรงเนี้ยสถานที่ตรงเนี้ยมันมีตรงไหนบ้าง แล้วคือมันเหมือนว่ามีอยู่วินาทีหนึ่งฮะที่โทรศัพท์มันวางอยู่อืม

ฝา เป็น มุมเป็นมุม มุมฝั่งฝา มันเป็นหัว มุมตรงเนี้ยฮะมันเป็น ก็เลยเห็นใน ตรงอาคารขาว อ๋อ
หัวมุมตรงนี้เลยก็แสดงว่าโทรศัพท์อยู่ตรงนี้

ฉลาดฉลาดเป็นลิงอะ

คือวีดีโอคอลบางทีต้องเปิดกล้องด้วยนะ

คือคำถามผมว่าคุณผู้ชมมีคำถามเกิดขึ้นมากมายว่า

ใครไปสอนให้มันทำแบบนี้ได้

เขาก็เลยเห็นโลเคชั่นเขาก็ตามไปที่โลเคชั่นที่เจอ

ใช่ค่ะแต่ทีนี้เขาก็พยายามตามขึ้นไปนะ
แต่ตามขึ้นไปไปเอาไม่ได้แล้ว
สำหรับโทรศัพท์มือถือเพราะตรงนั้นลิงเขาอยู่เต็มไปหมดเลย

ก็เลยสรุปแล้วก็ไม่ได้เข้าไปเอาโทรศัพท์มือถือ
แต่เขาก็บอกเตือนสักนิดนึงนะใครขึ้นไปเขาสามมุก
ไม่ว่าของอะไรกล้วยเนี่ยห้ามอยู่แล้วแหละ

แต่ของใช้อย่างอื่นเนี่ยก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าเขาซุกซน
เฉพาะผู้หญิงไอ้กระเป๋าเล็กเนี่ยกระเป๋าสตางค์กระเป๋าอะไร
ที่ใส่ของเนี่ยลิงมันจะฉวยขึ้นไปเลยนะ
บางทีไม่ได้แขวนอยู่กับตัวแล้วก็เป็นแบบใส่ข้อมืออย่างนี้ไง
ก็เอาไปวางไว้ตะก้าหน้ารถเรียบร้อยนะคะ

แต่โชคดีเป็นโทรศัพท์ที่แบบธรรมดาไงไม่ได้เป็นแบบแพงนะ

แต่ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ลิงเขาเรียนแบบพฤติกรรมคน
ต้องเห็นคนเคยวีดีโอคอลเคยรับ
นี่แหละแล้วทำตามกฎยังไงอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยฮะ